ช่วงนี้ข่าวเรื่องโรคซึมเศร้าโรคไบโพล่า

สาวนะคะที่กลายเป็นข่าวอยู่ตอนนี้คือคุณจ๊ะอาสยามค่ะ
ก็มีพาดหัวบอกว่าเธอเป็นไบโพล่า
แล้วก็ต้องแบบว่าสั่งยากินกันตลอดค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะบันเทิงไทยรัฐได้ติดต่อไปค่ะ ก็คือนางติดงานลูกทุ่งอยู่นะคะ ก็ไปเดินสายอยู่ช่วงนี้นะคะ ก็อัดคลิปมาเลย ยืนยันว่าไม่ได้เป็นไบโพล่านะคะ
แต่ว่าอาจจะมีอาการนอนไม่หลับนะคะแล้วก็เป็นโรคสมาธิสั้นนิดหน่อยเนี่ยค่ะเห็นไหมอัดบนรถตู้เลยนะคะแล้วก็ให้แฟนๆสบายใจหายห่วงได้เลยค่ะ

ไม่เป็นค่ะแค่

แค่ตอนนี้เป็นความเครียดสะสมนะคะ

คุณหมอก็เลยให้ยามาทาน
แล้วก็แนะนำวิธีว่าเราต้องรู้สึกว่า

ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ
ที่เป็นกำลังใจให้จ๊ะนะคะขอบคุณมากๆเลย นะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะแล้วนางก็ยังแข็งแรงแข็งขันนะคะพร้อมให้เลขเด็ดทุกงวดด้วยบอกแบบนี้